หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเป็นพระก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ภายในองค์พระพุทธรูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ถึง สามสิบหก องค์ที่ได้มาจากพระมหาเถรไลลายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
มีลายพระหัตถ์ถึงศาสตราจารย์ หลวงบริบาล บุรีภัณฑ์ อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร บางช่วงบางตอนกล่าวว่า
พระพุทธรูปป่าเลไลเป็นของเก่าก่อนวัตถุอื่น ลักษณะทันสมัยอู่ทอง
และสร้างเป็นพระพุทธรูปปางแสดงพระธรรมจักรเหมือนอย่างพระประธานที่พระปฐมเจดีย์
พอเรากราบพระเสร็จใช่ไหมครับเจมดคุณตูมตาม

แต่ต้องตีห้าครั้งนะครับ ตีห้า

นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่อะ เอานี้ไป ทำยังไง อ่า

ต้องพูดคำว่ารักจังงัง
รักจังงัง อันนี้คือตำราเขาเขียนมาเลยรักจั

ในสคริปต์แต่ถ้าเอาความรู้จริงต้องให้พี่คนนี้มาช่วย
พี่ขอเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ

แต่ความจริง ๆ แล้วเนี่ยเราตีห้าครั้งเนี่ยต้องทำไงครับพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่างานประเพณี
อาจจะห้าก็ได้ อาจจะสามก็ได้ หลายๆครั้งก็ได้ เออ ครับ

คำถามก่อนว่าการตีละครั้งที่วัดป่าเลไลเนี่ย

เขาเรียกระฆังโคสะเสียงก้อง
ตีระฆังเนี่ยหมายความว่าชื่อเสียงโด่งดังจะเต็มฟ้าเมืองไทยเลย ครับพี่
ต้องเริ่มตีจากลูกไหนก่อนฮะ
จากอันนี้ก่อนนะครับ จากลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก่อนนะครับปล่อยลูกเล็กครับครับ
ที
ระฆังลูกนี้สมัยรัชกาลที่ห้าครับ

อันนี้คือระคังที่อยู่คู่กับวัดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่

ว่าขอให้ความดีความงามของเราเนี่ย
ให้เหมือนเสียงระฆังก้องทั่วฟ้า อ๋อ

ที่เขาบอกว่าป่าเลไลนี่อายุอนามประมาณเท่าไหร่แล้วฮะ
คือตามหลักฐานปรากฏของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ตั้งวัดเมื่อพศ

แล้วเราถามว่าหลวงพ่อโตเนี่ยสร้างเมื่อไหร่
ก็คาดว่าน่าสร้างคู่กับวัดนะครับพันกว่าปี
แต่มันจะมีอีกหลักฐานหนึ่งที่ที่แบบก่อนหน้านั้นเลยอะ

จริงแล้วเขาบอกว่าถ้าที่ไม่ได้ลงบันทึกไว้เนี่ย
น่าจะร่วมร่วม สองพัน กว่าปี
บางตำราเล่าว่าองค์หลวงพ่อโตนั้นข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้
ท่านมีเทวดารักษาทำให้ศักดิ์สิทธิ์มาก
ตอนที่สร้างนั้นคนโบราณส่งหลวงพ่อขึ้นมาก่อน
ส่วนวิหารนั้นสร้างครบองค์พระทีหลัง
โดยการนำเอาท่อนสูงต้นตะเคียนใหญ่หกต้นล่องตามน้ำมา
ความใหญ่ของไม้ตะเคียนนั้นใหญ่ขนาดที่ว่า
คนสามารถนั่งท่อนสูงตามน้ำมาอย่างวัดได้
และไม้ตะเคียนทั้งหกก็ถูกนำมาสร้างเป็นเสาของพระวิหาร
ปัจจุบันเสาตะเคียนทั้งหมดก็ยังอยู่
แต่ถูกปูนพอกหุ้มเสาเอาไว้
ทำให้ยิ่งเพิ่มความขลังมากยิ่งขึ้น
เมื่อได้เข้ามากราบหลวงพ่อโต
ด้านในมีความเชื่อว่าหากได้ถวายผ้าห่มพระ
อานิสงส์คือทำให้มีเสื้อผ้าใส่
ผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์เป็นบุญยิ่งใหญ่
ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เหมือนกับชื่อหลวงพ่อโต
แน่นอนฮะหลวงพ่อโตอย่างที่บอกว่าเป็นอายุเป็นพันๆปี
ความเชื่อเกี่ยวกับหลวงพ่อโตเนี่ยเขามีความเชื่อว่ายังไงเออ
ความเชื่อของหลวงพ่อโตเนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อว่าเนี่ย
เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ในศักดิ์สิทธิ์ที่นี้เนี่ยหลวงพ่อไม่ได้มีอัศจรรย์อะไรทั้งอย่างนะครับแต่
อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยจะได้ความสำเร็จในสิ่งนั้น
เอาอย่างนี้ใครบนปุ๊บเนี่ยของที่มาแก้ส่วนใหญ่

มาแก้น่ะหนึ่งไข่ต้ม

เหตุที่เป็นไข่ต้มเนี่ยคาดว่าเนี่ยพออธิษฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ให้ชาวบ้านก็ได้มีกินกัน
ให้ชาวบ้านได้ทานกินกันด้วย แล้วก็เป็นดอกไม้จะไปดูข้างนอกพวง
อะไรเต็มนะครับพวงมาลัยก็คือให้มันเจริญรุ่งรุ่งเรืองชีวิต ของเรา เก้า พวงเก้าสิบเก้าพวงร้อย พวงแล้ว แต่ความศรัทธาเก้า พวงเอ่ยอะไรเอ่ย ตามตัวเลข ครับอืม